มีความเคลื่อนไหวนิดนึงค่ะมันมีคะแนนเพิ่มขึ้นมาอีกแล้ว
แน่นอนเป็นคะแนนฝั่งโดนัลด์ทรัมป์เพนซิลเวเนีย
ตอนนี้เขาบอกว่ายังเหลืออีกประมาณสักหกแสนกว่าเสียงได้นะคะ ในการที่จะนับ
ซึ่งถ้าคุณผู้ชมลองดูตัวแรกตัวเลขเนี่ยถ้าหกแสนเนี่ย
มันคือขี่คอกันอยู่ มันยัง ไม่สามารถคาดการณ์ได้ เออคือ เป็น
เพนซิลเวเนียเนี่ยน่าสนใจเพราะว่าเมื่อ สี่ ปีที่แล้วปี สองพันสิบหก
ค่ะ ทรัมป์เนี่ยชนะนะแต่ชนะไปแค่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
น้อยมาก คือมันเฉียดมากแล้วปีนี้จะเป็นยังไง
ตอนนี้เนี่ยนับไปประมาณเกินครึ่งทางแล้วเหมือนกันแต่ว่าเท่าที่เห็นนะคะ
ก็คือไบเดนเนี่ยยังคงตามโดนัลด์ทรัมป์อยู่แต่อย่างที่บอกว่า
ถ้าจำนวนคะแนนที่เหลือไบเดนยังแบบได้ทั้งหมดเลยเนี่ย
เขามีโอกาสกลับมาพลิกชนะโดนัลด์ทรัมป์ได้เลยและถ้าไบเดนได้เพนซิลเวเนียไปเนี่ยนะคะ
แล้วก็ถ้าได้รัฐที่เป็นรัฐพื้นฐานที่เป็นรัฐฐานเสียงของเดโมแครต

ดิฉันตกเลข
ห่างอยู่ประมาณแปดสิบ อ่า เจ็ดสิบ
ก็ถือว่าตามกันเท่าไหร่ประมาณสิบกว่า

อันนี้เนี่ยถือเป็นรัฐพลิกเลยเหมือนกัน
กับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าไม่ไม่เป็นที่น่าพอใจนะ

เพิ่มมาเป็นร้อยหกสิบห้าจากรัฐฟลอริดา

ดูฟลอริดาหน่อยนะ อันนี้ก็เป็นรัฐสำคัญเพราะว่าเป็นรัฐ เป็นยังไงนี่
ใช่ สี่ ปีที่แล้วฟลอริดาคือรัฐชี้ชะตาชี้ขาด
นั่นคือการประกาศชัยชนะของประธานาธิบดีเลย

นำก็ห่างประมาณหนึ่งเหมือนกัน เห็นว่าน่าจะคลองแล้วนะคะว่า
ฟลอริดาน่าจะเป็นของโดนัลด์ทรัมป์เท่ากับว่า
ไบเดนเสียโอกาสในการบล็อกทรัมป์ไปอีกแล้ว ต้องรอดู ใช่
เท็กซัสก็น่าจะเป็นของโดนัลด์ทรัมป์อีกเพราะฉะนั้น
เพนซิลเวเนีย อาริโซนา แล้วก็นอร์ทแคโรไลนา
ลองดูสามรัฐนี้ดูนะคะว่าถ้าโจไบเดนได้สามรัฐนี้ไปเนี่ย
โอกาสที่เดโมแครตจะได้กลับมาเป็นประธานาธิบดีก็สูงเนี่ย
เท็กซัสเนี่ยยังไงมันฐานเสียงของริพับลิกันอยู่แล้วอะ
ก็มีสิทธิ์นำไปห้าสิบสองต่อสี่สิบหกนะตอนนี้นะ
แต่อย่าลืมว่าการนับคะแนนยังยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ท็กซัสมี สามสิบแปด คะแนนเสียง นี่แหละ ถึงได้บอกว่า โอ้โห
มันต้องลุ้นแบบว่า real time ตลอดจริง ค่ะ คือการหาเสียงของเขาจะลงพื้นที่ไหนเนี่ย
ทั้งสองพักเขาเหมือนกับต้องวางยุทธศาสตร์ อย่างดีเลยนะใช่ค่ะ
ไม่ใช่แบบอยากจะลงพื้นที่ไหนก็กวาด หรือจะลงแค่พื้นที่ที่เป็นฐานเสียงอย่างเดียวก็ไม่ได้
คุณต้องลงสวิงสเตจทำให้เขาเชื่อให้ได้ว่า
คุณนี่แหละที่จะทำให้รัฐเขาเนี่ยลืมตาอ้าปาก ได้ ใช่ เพราะ ว่า swing state จริงๆ
มันเป็นโอกาสนะของผู้สมัครทั้งสองคนเลยที่จะใช่
ตัวเองด้วยนะคะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะคะ
ของบรรยากาศการเลือกตั้งสหรัฐ สองพันยี่สิบ แหมอยากจะรู้ผลเร็วๆ
รอลุ้นกันอยู่ด้วยเนี่ยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ตัดสลับไปที่โต๊ะหลักก่อน
ให้รายงานติดตามข่าวอื่นกันต่อค่ะ